ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีประเด็นไหนน่าสนใจอย่างไรบ้าง

ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยัน
จะสามารถประกาศรับรองผลสสได้เร็วกว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แน่นอน
โดยทางสำนักงานจะเสนอรายชื่อทั้งหมด
ให้ที่ประชุมกรกตพิจารณาพร้อมกันในสัปดาห์หน้า
ส่วนจะรับรองสอสอได้ครบหรือไม่
ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของพยานหลักฐาน
ขณะที่การตรวจสอบกรณีนายพิธาถือหุ้นไอทีวีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น

เข้าสู่กระบวนการสืบสวนไต่สวนไปแล้วตั้งแต่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
มีเวลาดำเนินการ ยี่สิบ วัน หากไม่แล้วเสร็จสามารถต่อได้อีก สิบห้า วัน
จะไม่เร่งรัดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าชี้แจงรายละเอียดการนำส่งงบการเงิน
ยืนยันสถานะยังดำเนินกิจการอยู่มีตัวตนตามกฎหมาย
แต่ไม่ได้บ่งบอกว่านิติบุคคลนั้นยังทำกิจการอยู่หรือไม่
หากเปรียบเทียบกับสถานะของบุคคลก็เสมือนบุคคลที่เกิดและยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งอาจจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้
ยืนยันกรมได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
หากพบว่ามีรายงานการประชุมในส่วนของวาระอื่นนอกเหนือ
ซึ่งอาจจะเป็นการดำเนินการภายในของบริษัท
ก็อาจจะต้องตรวจสอบและชี้แจงต่อไป
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ระบุหากกรกตประกาศรับรองสสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดได้เร็ว
เช่นเดียวกับนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

และพักเพื่อไทยได้รับมอบหมายให้ดูกระทรวงคมนาคม
เชื่อว่าปัญหาหลายอย่างจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว
รวมถึงปัญหาของสหกรณ์แท็กซี่ด้วย
รองศาสตราจารย์เจตโทนวนิกนักวิชาการด้านกฎหมาย
กล่าวในงานเสวนาหัวข้อทิศทางการเมืองไทย

โดยยอมรับว่าการจัดตั้งรัฐบาล
มีปัญหามาจากสิ่งที่อดีตคอสชได้ทำไว้
คือการออกแบบให้สมาชิกวุฒิสภามีส่วนร่วมโหวตนายกรัฐมนตรี
เพื่อช่วยให้เสียงข้างน้อยจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่ไม่ได้มองไกลไปถึงการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะหากสภาล่างเสียงฝ่ายรัฐบาลมีไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็จะอยู่ลำบาก
บรรดานักร้องอย่างนายศรีสุวรรณจัญญา
ยังคงเดินหน้าให้กกต.ตรวจสอบพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังขบวนการนักศึกษาแห่งชาติ
ที่ชูแนวคิดให้จัดทำประชามติที่เกี่ยวข้องกับเอกราชปาตานี
ขณะที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายความพุทธอิสระ
ร้องศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล
เลิกการกระทำอันนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง
และพรรคก้าวไกลในประเด็นเดียวกันมาแล้ว
ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนตามศาลปกครองกลาง
ให้สำนักงานปปชเปิดเผยรายงานสอบสวนข้อเท็จจริง
และพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
ของพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้แก่นายพงพิพัฒน์บัญชานนท์
โดยให้เหตุผลเพื่อแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสของปปช.
และอยากให้เป็นมาตรฐานในการทำคดีต่างๆที่ต้องเปิดเผยข้อมูลเช่นเดียวกัน